คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะดีเจพี่อ้อยค่ะ
วันนี้เราเจอกันในรูปแบบของพอดแคสต์นะคะ หลังจากที่เขียนเป็นตัวหนังสือให้ได้อ่านกันยาวนานนะ
เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะหลายคนมักจะใช้คำว่าปัญหาหัวใจ
แต่สังเกตอย่างหนึ่งคำว่าปัญหาหัวใจเนี่ยเวลาเกิดเรื่องเมื่อไหร่
จะกระทบใจก่อนหัวจะคิดได้ทุกทีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเรื่องราววิธีคิดจากความรักของผู้คน
อาจจะเป็นความรักของหลายคนที่ฟังอยู่ตรงนี้ส่งเข้ามาถามกัน
หรือเป็นปัญหาความรักที่หลายที่หลายทางติดต่อเข้ามา มาเจอหน้ากันก็มี
ส่งเข้ามาในอีเมลหรือจะส่งเข้ามาในแฟนเพจก็มีนะคะ
เอามาเพื่อเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตรักของใครกัน
ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหนึ่งที่เราเจอโจทย์ยาก
โดยเฉพาะการที่เรารับมือกับโควิด สิบเก้า แล้วก็หลายๆคนต้องหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ
ทำงานอยู่กับบ้าน และเป็นเรื่องแปลกดีนะคะ
แต่ก่อนเราถ้ามองกันแบบว่า อะ มองกันอย่างที่โลกสวย
เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ที่บ้านทุกวันกับคนที่เรารัก ดีจังเลยอะมันต้องดีสิ
แต่ก็แปลกที่ทุกบ้านไม่ได้เป็นแบบนั้น
มีปัญหาความรักส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในช่วงหยุดเชื้อเพื่อชาติ

ในประเทศจีนอัตราการหย่าร้างสูงขึ้นมากหลังจากเมืองอู่ฮั่นปิดเมือง
มีอัตราการหย่าร้างสามร้อยกว่าคู่ในสามอาทิตย์ที่ปิดเมืองนะคะ
ในอินเดียในญี่ปุ่นมีอัตราของการทำร้ายร่างกายความรุนแรงในครอบครัวสูงขึ้น
ความหวาดหวั่นอันหนึ่งคือเอ๊ะแล้วบ้านเราในประเทศไทยจะเป็นยังไงบ้างนะ
ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะ
แต่มีคำถามที่เข้ามาแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงนะคะ
นี่เป็นคำถามที่น้องส่งเมลเข้ามานะ
เขาบอกว่าปัจจุบันนี้หนูแต่งงานมีลูกวัยสองขวบ
สามีมีอาชีพมั่นคงแล้วก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย
ส่วนหนูเป็นพนักงานบริษัทแบบพาร์ทไทม์เพื่อแบ่งเวลามาเลี้ยงลูก
ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นดีไม่ร่ำรวยแต่ก็ไม่ขาด
ช่วงที่เจอโควิดบริษัทของหนูและแฟนให้พนักงานทำงานแบบ work from home ทั้งคู่
ทีแรกก็สบายใจค่ะเพราะว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
อย่างน้อยเราก็มีเวลาได้อยู่ใกล้กันมากขึ้นมีเวลาดูแลลูกมากขึ้น
ช่วงแรกแรกมันก็ดีค่ะพี่แต่สองอาทิตย์ผ่านไป
มันเริ่มกลายเป็นแฟนหนูดูอึดอัดหงุดหงิดรำคาญทุกสิ่งที่หนูทำ
และพูดจาทำร้ายกัน แต่หนูก็คิดว่าเขาคงเครียดเรื่องงาน
และเรื่องที่ไม่ได้ออกไปไหนซึ่งปกติเขาก็ออกไปดื่มกับเพื่อนบ้างบางครั้ง
พยายามที่จะใจเย็นและเข้าใจเขาให้มากที่สุด
กระทั่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบริษัทของแฟนประกาศลดเงินเดือน
เขาเครียดมากและมาลงท้ายด้วยการทำร้ายร่างกายตบตีหนู

เขาพูดเหมือนหนูและลูกเป็นภาระ ซึ่งเงินเดือนของหนูน้อยกว่าเขามาก
ทุกวันนี้หนูรักเขามากแต่ไม่รู้ว่าต้องเจอภาวะแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่
เสียใจที่การอยู่ใกล้กันมันทำให้ทุกอย่างแย่ลง
ไม่รู้ว่าจะประคองคำว่าครอบครัวได้อีกนานแค่ไหน
อันนี้น้องส่งคำถามมานะคะหนูควรทำยังไงต่อไปคะพี่อ้อย
และถ้าสถานการณ์ดีขึ้นวันหนึ่งเขาจะกลับไปเป็นคนเดิมไหม
อีกข้อหนึ่งที่น้องถามมาตอนนี้สภาพร่างกายและจิตใจหนูแย่มาก
หนูรู้สึกตัวเองเป็นคนไร้ค่าหนูอยากพาลูกหนีออกไปให้ไกลๆสักพักหนึ่ง
แต่เงินส่วนใหญ่เก็บที่เขา หนูเป็นภาระของเขาจริงๆใช่ไหมคะ
แหมคำถามสุดท้ายเนี่ย มันอาจจะเกิดจากความอ่อนแอของน้องนะ
ภาระไม่ภาระมันไม่เกี่ยวอะค่ะพี่อ้อยว่าตอนนี้เราอยู่ในโจทย์ที่มันยาก
เราอยู่ในภาวะสงครามต้องยอมรับเป็นสงครามโรคเนี่ยสงครามโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยแหละค่ะ
ไม่ใช่ภาวะปกติเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างรอบตัว
ให้บอกตัวเองไปเลยว่าเจอโจทย์ยากจะได้รู้ว่าเรารักกันมากแค่ไหน
เจอภาวะกดดันแบบนี้เราเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอยู่น้องบอกแบบนั้น
เจอภาวะแบบนี้เราเคยอยู่ด้วยกันแบบสันติสุขค่ะ
แต่วันนี้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นมันเกิดจากแรงกดดัน
เพราะฉะนั้นข้อแรกต้องบอกกับตัวเองไปก่อนเลยมั้งว่า ไม่มีอะไรเหมือนเดิมค่ะ
คาดหวังความเหมือนเดิมในวันที่โลกหมุนไปทุกวัน
วันที่โลกเปลี่ยนไปเราก็ต้องเปลี่ยนตาม
น้องคะใครจะรู้ว่าวันนี้ออกจากบ้านต้องใส่หน้ากากกันแน่นขนาดนี้
ใครจะรู้ว่า รักใครอยากกอดใครถ้ารักเขามากมายต้องถอยออกมาห่างๆ
เพราะว่ากลัวว่าเชื้อจะติดกัน เรามาถึงจุดนี้แล้ว
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเมื่อเกิดขึ้นรับมือตามอาการ
และบอกตัวเองไปเลยว่าไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะ
เราต้องปรับและเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆทั้งปรับกายและก็ปรับใจ
เราต้องเซตความปกติในรูปแบบใหม่
เพราะฉะนั้นเมื่อวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นพี่อนุญาตให้น้องร้องไห้ไปเลยก่อน
วันหนึ่งที่เราอ่อนแอ แผลมันแบบบอบช้ำอะค่ะ
พี่คงไม่บอกให้น้องต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ณวินาทีนี้

เอาเป็นว่าอ่อนแอสักพักแล้วค่อยกลับมาสร้างพลังให้ตัวเอง
ยิ่งคนที่เป็นแม่ยิ่งต้องสร้างพลังให้ตัวเองเร็วขึ้น
เพราะเราเป็นที่พักพิงหัวใจให้ลูกนะคะ
ร้องไห้เสียใจอ่อนแอสักพักเดียว
คราวนี้มาตั้งใจมาตั้งทัศนคติใหม่
ข้อหนึ่งเมื่อมันไม่มีอะไรเหมือนเดิมโลกเปลี่ยนไปเราก็ต้องเปลี่ยนตาม
เพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้วิธีคิดประเภทที่ว่า
เงินส่วนใหญ่เขาเก็บหมดเลยค่ะ ไม่ได้แล้วมั้ง
เราต้องมีเงินเธอเงินฉันเงินของเรา
เพื่อวันไหนก็ตามกระเป๋าไหนขาด
เรายังเหลืออีกหนึ่งกระเป๋ายังเหลืออีกสองกระเป๋า
เอาไว้ประคองชีวิตเห็นไหมคะ
ก่อนหน้านี้น้องบอกหมดเลยโอ้เอาไปเลยค่ะเงินส่วนใหญ่อยู่ที่เขาทั้งหมด
ไม่ได้แล้ว ตอนนี้ต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่
หลังจากนั้นค่ะเราต้องค่อยอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ก่อน
คิดจะอุ้มลูกหนีในวันนี้เนี่ยพี่กลัวว่ามันจะสร้างปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมอีก
เรารู้ว่าเขาอยู่ในภาวะเครียด
เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ทำให้เขาเครียดมากขึ้น
เลิกถามคำถามประเภททำไม ทำไมทำแบบเนี้ย
ทำไมไม่หันมาคุยกับลูกเหมือนเดิมทำไมไม่กอดฉันเหมือนเดิมเลย

คำถามที่ใช้คำว่าทำไม ไม่รู้จะให้ตอบยังไงอะค่ะ
คำถามที่ควรถามคือแล้วยังไงต่อดีกว่า
วันนี้เขาเจอภาวะเครียดเรายิ่งต้องเข้าใจ
และความเข้าใจของเราไม่ใช่พูดว่าเข้าใจแล้วจบ
แต่เราต้องเข้าใจแบบที่ต้องให้เวลา
ต่อให้อยู่ในบ้านเดียวกันเรายังต้องมีสามโลกค่ะ
โลกส่วนตัว โลกส่วนเรา และก็โลกส่วนรวม
โลกส่วนตัวของเขาเขาอาจจะอยากอยู่คนเดียวบ้าง
เราก็พาลูกแล้วก็ตัวเองออกมาอยู่ไกลอีกสักนิดนึง
มีโลกที่เป็นความสุขของเราเล่นกับลูกให้ความอบอุ่นกับลูก
หันไปมองอยู่ไกลหรือแสดงความห่วงใยบ้าง
กินน้ำส้มไหมจะได้ชื่นใจ
เป็นหัวหน้าครอบครัวที่เราภูมิใจมากเลยนะ
เธอเป็นกองทัพเป็นทัพหน้าเลยอะ
เราเป็นได้แค่กองเชียร์แต่เราส่งกำลังใจให้นะ
เผื่อมีอะไรให้เราช่วยได้เธอบอกกับเรานะ
แล้วก็ถอยออกมาไปอยู่ในพื้นที่ของเรา
ให้เขาได้อยู่กับตัวเอง
ได้มีภาวะที่เขาคิดแล้วก็ไตร่ตรองกับตัวเองบ้างนะคะ
อันต่อมาค่ะอย่างที่พี่อ้อยบอกว่าเราอยู่ในภาวะที่เรียกว่าสงครามเนาะ
เราต้องประเมินอาวุธของเรา
บ้านของเรามีเงินอยู่ตรงไหนบ้าง
มีเงินอยู่ตรงนี้ มีทรัพย์สินคืออันนี้

แผนหนึ่งแผนสองแผนสามแผนสี่ต้องมี
เฮ้ยเธออันนี้ขายได้นะเรามีทอง
เผื่อว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในช่วง สองสาม เดือนนี้
ไม่ไหวจริงๆฉันขายทองก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ
เพื่อให้พ้นช่วงวิกฤตนี้ไปให้ได้ก่อน

หลังจากประเมินทรัพย์สินที่มีอยู่ในบ้านแล้ว

ฉันทำอะไรได้อีกบ้างนอกเหนือจากการเลี้ยงลูก
เฮ้ย ฉันเป็นคนทำขนมเก่งนะความจริง
เฮ้ย ฉันเป็นคนที่สามารถที่จะจัดดอกไม้ได้สวยด้วย
หรือฉันทำอาหารเก่งนะเธอ
แล้วลองดูซิว่าอาวุธเหล่านั้นเอาออกมาขายได้ไหม
อย่างน้อยวันนี้กระเป๋าหลักของเรา
เราไม่สามารถหาเงินได้เต็มกระเป๋าหลักเหมือนเดิม
กระเป๋ารองล่ะ กระเป๋าหนึ่ง กระเป๋าสอง กระเป๋าสาม

เดี๋ยวฉันลองขายดูก่อนละกันขายเพื่อนก่อน
แก๊งเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวฉันเอาไปส่งเองก็ได้นะ
ลองชิมดูก่อนว่าน้ำพริกของฉันเป็นยังไงบ้าง
อย่างน้อยวันนี้เราจะได้เอาเวลาของเรา
ไม่ต้องไปเฝ้ารอความสุขที่ได้จากเขาแต่เพียงอย่างเดียว
เรายังสามารถเอาเวลาของเรามาสร้างรายได้
เพื่อช่วยให้เขารู้สึกกดดันน้อยลงก็ได้
อีกอันหนึ่งที่พี่อ้อยค่อนข้างห่วงค่ะเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
โดยส่วนใหญ่เวลาถูกทำร้ายร่างกายมันจะไม่ค่อยน้อยลงอะค่ะ
น้องต้องสังเกตดูนะคะว่าตอนนี้การทำร้ายร่างกายถี่ขึ้นหรือเปล่า
ทำร้ายเราต่อหน้าลูกหรือเปล่า
เรากำลังปลูกฝังอะไรลงไปในหัวใจน้อยๆของลูก
เครียดไปกับเราแน่นอนค่ะลูกไม่เข้าใจหรอกว่าการไม่มีเงิน
แล้วทำไมพ่อแม่ต้องตีกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ลูกไม่ควรจะต้องรับรู้จุดนี้นะเราต้องระวังหัวใจลูกเช่นเดียวกัน
ถ้าเป็นไปได้ในวันที่อารมณ์ดีๆเปิดใจคุยกันว่า
เราไม่อยากให้ทำร้ายกันแบบนั้นเลยเราเข้าใจว่าเธอเครียด
และเราก็พยายามจะช่วยกันอยู่นะ ขอให้เราผ่านจุดนี้ไปให้ได้
จับมือกันให้แน่นๆค่ะตอนนี้ปัญหานอกบ้าน
มันหนักหนาสาหัสสากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นปัญหาในบ้าน
เราต้องทำให้มันลดลงลดลงลดลงยังไงก็ตามวันนี้
พี่ไม่อยากให้น้องหนีจากปัญหาโดยการหนีจากเขาไป
แล้วก็บอกว่าเพราะเธอเป็นแบบนั้นไงฉันเลยต้องเป็นแบบนี้
วันนี้เราหยุดเชื้อเพื่อชาติเราต้องทำงานจากที่บ้าน
พี่อยากไม่ทำให้บ้านแตก เราไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนี้เพิ่มขึ้น
เพื่อซ้ำเติมภาวะเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าอยู่ใกล้พี่คงกอดน้อง
อดไม่ได้พี่ก็จะส่งกำลังใจให้และบอกว่า
คนทุกคนวันนี้มีทุกข์เป็นของตัวเอง
และเราต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ไม่ว่าจะเร็วหรือช้าก็ตามทีนะคะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันนี้ร้องไห้เสียใจ
พอร้องไห้น้ำตาไหลน้ำตาแห้งตบแป้งแล้วเดินหน้าต่อ
ลูกยังเป็นกำลังใจหลักที่สำคัญสามีจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่า
ไม่รู้แต่วันนี้เราต้องรับมือทีละวันอย่างดีที่สุด
ทำวันนี้ดีก็เชื่อมั่นว่าพรุ่งนี้จะดี
และอย่างน้อยถ้าวันนี้เรามีสติมากพอ
สติของเราจะช่วยแตะเบรกความเจ็บปวดกดดันความเครียดของสามี
ให้เราสามารถเดินหน้ากลับไปอย่างน้อยใช้ชีวิตคล้ายๆเดิมได้บ้างก็ยังดี

รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร